มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับท่านผู้ชมครับ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอาศัยช่วงจังหวะที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน
ค่ะออกไปโรงพยาบาลกัน กรีดนิ้วตัวเองนะให้มีเลือด
แล้วเอาเลือดเนี่ยเขียนเป็นจดหมายลาตายค่ะแขวนคอตายที่บ้าน
แขวนคอไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแม่เนี่ยบอกว่าเหมือนกับมีรางสังหรณ์อะไรบางอย่าง
ว่าให้รีบกลับบ้าน ก็เลยรีบกลับมาโอ้โหช่วยเอาลงมาทันครับ
ค่ะโอ้โหลงมาแบบหายใจรวยรินเลยอะ ใช่คือถ้าช้าอีกนิดเดียวเนี่ย
ตายแน่แน่ เนี่ยฮะผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแปดปีแล้วนะครับ ใช่
พยายามฆ่าตัวตายในบ้านพักในตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
อ่าทางกู้ชีพกับทางโรงพยาบาลก็มาช่วยเหลือกันหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ในสภาพที่มาถึงก็คือนอนหายใจรวยรินอยู่บนพื้นบ้านแล้ว
แล้วก็มีเชือกไนลอนวางอยู่ใกล้ใกล้นะครับ
มีทูบหนึ่งดอกถูกจุดปักไว้ในกระถางทูบ
แล้วก็มีกระดาษซึ่งเขียนด้วยเลือดนะวางไว้หนึ่งแผ่น
นี่นะฮะเป็นหลักฐานที่อยู่ในบ้าน
แม่ของชายคนนี้ยังตกใจร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองกับสามีไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วระหว่างนั้นก็รู้สึกสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างนะ

สามีก็รีบเข้าไปแก้เชือกเอาตัวลูกลงมา
แต่ก็ในสภาพหายใจแบบรวยรินแล้ว
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนะครับ สันนิษฐานว่าชายคนนี้ตอนที่อยู่คนเดียวเนี่ย
ได้ใช้คัตเตอร์กรีดนิ้วตัวเองให้มีเลือดนะแล้วก็เอานิ้วที่เปื้อนเลือด
เขียนเป็นจดหมายลาตายเพราะว่ากระดาษที่เขียนด้วยเลือดที่อยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งแผ่นเนี่ย
มีข้อความเขียนบอกว่า ลาก่อนทุกคน เว้นวัก ชาตินี้ เนี่ยเขียนแค่เนี้ย
แล้วก็จุดทูบหนึ่งดอกปักไว้ในกระถางเอาไปวางไว้ตรงหน้ารูปของพ่อกับแม่
หลังจากนั้นก็ใช้เชือกผูกคอตัวเองนะครับระหว่างนั้นพ่อกับแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ
แต่สังหรณ์ใจเป็นห่วงลูกก็เลยรีบกลับบ้านมาก่อนมาถึงก็เห็นลูกชายกำลังแขวนคอกำลังห้อยอยู่กับเสากลางบ้านเลย
พ่อก็รีบเข้าไปแล้วก็แก้เชือกเอาตัวลูกลงมานะครับซึ่งตอนนั้นลูกชายก็หายใจรวยรินแล้ว
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ ที่เหลือคงจะต้องให้ทางคุณพ่อคุณแม่ ได้พูดได้คุยดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือจากนี้ไปก็คงจะต้องคุยกันให้ดีนะว่ามันจะทำยังไงไม่ให้มีปัญหาอย่างนี้อีก
ก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ผูกคอกลางบ้านเลยอะก็ต้องดูแลเรื่องของการป่วยด้วยนะ
ซึมเศร้าบางทีน่ากลัวนะจะปล่อยผ่านไปไม่ได้อะต้องกินยารักษา ครับ